พุทธศาสนิกชนหลายท่านที่ปรับตัวนะครับจริงแล้วตอนเช้าอาจจะไปรวมตัวกันอยู่ที่วัด
แต่ว่าเช้าวันนี้หลายท่านก็อยู่ที่บ้านอยู่หน้าบ้านตักบาทพระสงฆ์
แล้วก็ช่วงค่ำที่ไปเวียนเทียนก็ต้องมีการปรับเหมือนกัน
ใช่บางคนบอกว่าเป็นการเวียนเทียนออนไลน์แทนละกัน
เพราะว่าตอนนี้คือในเว็บไซต์เขาก็สามารถให้ไปร่วมเวียนเทียนได้
แล้วเลือกฉากหลังแบ็คกราวได้ด้วย ถ่ายภาพออกมาได้ ใช่ฮะ
เขียนข้อความที่เราจะขอก็ได้ด้วยเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นการปรับตัวรวมถึง

ที่วัดเสมียนารีคือทำเป็นฉากพลาสติกใสอะค่ะ
กั้นระหว่างพระกับญาติโยมที่มาทำบุญอันนี้ก็ดีนะ
ใช่ฮะแล้วแต่ทางวัดว่าจะมีวิธีการอย่างไร
แต่ก็ต้องเน้นมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า ทุกวัดนะครับ
เราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศต่างที่จังหวัดต่างกันบ้าง
ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันนี้

ก็มีพุทธศาสนิกชนออกมาทำบุญตักบาทพระสงฆ์

ก็สวมหน้ากากอนามัยและก็หน้ากากผ้า
ออกมาทำบุญตักบาทกันอย่างคึกคักแหละครับ
ส่งผลให้อาหารชุดตักบาทแล้วก็ดอกไม้สด

ส่วนใหญ่ประชาชนก็รอตักบาทพระสงฆ์บริเวณหน้าบ้าน

เพื่อลดการรวมตัวของคนจำนวนมากนะครับ
โดยจังหวัดนครศรีธรรมราชได้งดจัดกิจกรรม

เพื่อลดการรวมตัวของประชาชน
แล้วก็เป็นการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
สำรวจตรวจสอบกันที่บุรีรำกันบ้างนะครับ

ชาวบ้านเขาก็เอาอาหารคาวอาหารหวาน
เอาจตุปัจจัยไปทำบุญตักบาท
แด่พระภิกษุสงฆ์ที่วัดทุ่งโพที่ตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์เนี่ยนะคะ
แต่ปีนี้ก็จะแน่นอนค่ะว่าแตกต่างจากทุกปี

ญาติโยมจะใส่หน้ากากอนามัยใส่หน้ากากผ้า
ก่อนที่จะตักบาทก็ต้องมีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
ส่วนพระสงฆ์แล้วก็ญาติโยมที่มาทำบุญ
ก็จะต้องปฏิบัติตามมาตรการการควบคุมโรค

พระสงฆ์นั่งเว้นระยะห่างกันไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตร
แล้วปีนี้ทุกวัดในจังหวัดบุรีรำงดกิจกรรมเวียนเทียนนะคะ
เป็นการลดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดค่ะ
นี่การจัดที่นั่งให้ญาติโยมก็ต้องเว้นระยะแบบนี้เหมือนกัน

แล้วก็พระสงฆ์ท่านก็ใส่หน้ากากผ้าด้วยนะฮะ
ส่วนที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร

ประชาชนนักท่องเที่ยวก็เข้ากราบไหว้ทำบุญ

เจ้าหน้าที่ก็ตั้งจุดตรวจคัดกรองตามประตูเข้าออกวัด
ซึ่งผู้ที่มาทำบุญทุกรายจะต้องลงทะเบียนครับ
ได้รับการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายสวมหน้ากากอนามัย
แล้วก็ล้างมือด้วยเจลที่ทางวัดเตรียมไว้ให้นะครับ

ให้เป็นเพียงการถวายดอกไม้ทุบเทียนบูชานะครับ
ซึ่งถือว่าก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะเงียบเหงา

พุทธศาสนิกชนจะมาที่วัดใหญ่แห่งนี้จำนวนมากนะครับ
ก็บรรยากาศมันต้องปรับเปลี่ยน
ต้องปรับวิถีชีวิตนะครับแล้วก็ทางพระสงฆ์
เราไปปิดท้ายกันที่วัดใหญ่อีกหนึ่ง
วัดวัดโสธรวราบรามวรวิหารที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
ที่นี่ยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางมาตั้งแต่เช้านะครับ
มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเกือบสามสิบคน
ตรวจคัดกรองบริเวณทางเข้าวัดทั้งสองทาง
แล้วก็ทางเข้าพระอุโบสถหนึ่งช่องทางนะครับ
ต้องมีการเดินเว้นระยะห่างกันด้วยสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ
มีการวางจุดให้เว้นระยะกันประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
จุดที่ท่านจะยืนท่านจะนั่ง
และกำหนดให้ผู้ที่จะเข้าไปภายในพระอุโบสถ
หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกคน

จัดช่องทางเข้าศักระเป็นช่องทางเดียว

แล้วก็มีการจำกัดจำนวนผู้เข้าไปภายในพระอุโบสถ

จัดจุดให้ประชาชนที่มาแก้บนได้นั่งรอ

ส่วนละครลำแก้บนจะอยู่ฝั่งตลาด
บางทีก็ขอความร่วมมือนะช่วงนี้
เราเห็นนางรำนางรำแก้บนละครรำต่าง
ต้องใส่เฟสชิลใส่หน้ากากอนามัยนะคะ
แล้วก็ที่วัดหลวงพ่อพุทธโสธรนี้นะฮะ
ก็งดการเวียนเทียนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วย
จริงทางสำนักพุทธทางโฆษกเมื่อวานออกมาชี้แจงเหมือนกันนะครับ
บอกว่าตามมติมหาเทราสมาคมที่มีมติห้ามทุกวัด
จัดกิจกรรมที่ทำให้พุทธศาสนิกชนมารวมตัวกัน
แต่ว่าภายในวัดกิจของสงฆ์ท่านยังทำอยู่นะฮะ
ท่านยังสวดมนต์ภายในพระอุโบสถอยู่
แต่ถ้าประชาชนจะไปเวียนเทียนจริง
ขอให้ท่านปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขด้วย
คือไม่ได้มีการห้ามไม่ให้ท่านไปเวียนเทียน
เวียนเทียนได้แต่ท่านต้องปฏิบัติตามด้วย
ทางวัดอาจจะไม่ได้มีเจ้าหน้าที่มาดูแลท่านให้เว้นระยะห่างอะไร
ท่านต้องรับผิดชอบตัวท่านเองนะครับ